ที่มีการประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม คนสุดท้าย
โดยมีสี่นักเตะของไทยที่ไปค้าแข้งอยู่ต่างแดนนะคะ
ซึ่งกวินธรรมศาจานันทร์ค่ะรวมถึงเทียทรบุญมาทัน
ก็บอกว่าจะนำประสบการณ์ของตัวเองที่ได้ค้าแข้งในต่างชาติ
ช่วยทีมชาติไทยให้ได้มากที่สุดค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะเทียทรบุญมาทันแบ็คซ้ายทีมชาติไทย
ต้นสังกัดที่ญี่ปุ่นเป็นนัดที่สองติดต่อกัน
แต่ว่าในเกมนี้นะคะวิเซลโกเบที่นำก่อนในครึ่งแรกค่ะจบเกมด้วยผลเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
มี สอง คะแนนจาก สาม นัดก็ยังไม่ชนะใครนะคะ รั้งอันดับที่ สิบสี่ จากทั้งหมด สิบแปด ทีมด้วยกัน
ซึ่งหลังเกมนะคะธีรทรก็ให้สัมภาษณ์นะคะว่าดีใจที่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในเจลีกครั้งแรก
แต่ยังต้องพัฒนาตัวเองต่อไปเพื่อช่วยให้ทีมมีผลงานที่ดีขึ้นค่ะ
จะนำประสบการณ์จากการเล่นที่ญี่ปุ่นไปช่วยทีมให้มากที่สุดค่ะ
ยังไงอะประสบการณ์อะไรอย่างนี้อาจจะไปแชร์ให้กับ เพื่อนในแคมป์ทีมชาติอะไรอย่างนี้
แล้วก็พยายามโชว์ศักยภาพที่ให้เห็นกว่าในการพัฒนาตัวเองในการที่มาที่นี่อะไรอย่างนี้
แล้วก็ขอบคุณทางแฟนวิสเซลโกเบแล้วก็แฟนทีมชาติไทยที่คอยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
ขณะที่กวินธรรมสัจจนันท์นะคะผู้รักษาประตูทีมชาติไทย
ก็เดินทางกลับไปที่เบลเยี่ยมเมื่อคืนที่ผ่านมา
เพื่อที่จะไปเตรียมความพร้อมนะคะกับต้นสังกัด โอ เอช ลูเวน ทีมในดิวิชั่นสองของเบลเยียม
ก่อนที่จะมีคิวลงเตะเพย์ออฟลุ้นโคต้าไปยูโรปาลีกค่ะ
ซึ่งโปรแกรมนัดแรกของโอชูเว่นนะคะก็จะมีวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม
ซึ่งเจ้าตองนะคะที่มีชื่ออยู่ใน ยี่สิบสาม คนของทีมชาติไทย
ที่มิรวรรณรายวัชเรียกติดทีมชุดคิงส์ครับ
ในวันที่ ยี่สิบสอง กับ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้
ก็บอกว่าตัวเขาเองพร้อมที่จะลงเล่นให้กับทีมชาติไทยอย่างแน่นอน
แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องพูดคุยกับ โอ เอช ลูเว่น ต้นสังกัด
หากอนุญาตก็จะกลับมารับใช้ทีมชาติไทยค่ะ
เน้นย้ำโปรแกรมการถ่ายทอดสดฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพ
ครั้งที่ สี่สิบหก กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดให้ได้ชมกันทั้ง สี่ คู่ค่ะ
ส่วนทีมชาติไทยจะลงแข่งขันเป็นคู่ที่สองพบกับกาบอง
เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะซึ่งทีมที่ชนะในเกมวันที่ ยี่สิบสอง
ก็จะเข้าไปชิงชนะเลิศวันที่ ยี่สิบห้า
แข่งขันเวลา สิบเก้านาฬิกา ส่วนทีมที่แพ้ก็จะไปชิงอันดับที่
สาม เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ซึ่งใครที่อยากจะไปเชียร์ติดขอบสนามนะคะ